เรื่องนี้คากุฏิเลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่ข้างหลังนี่สุดเช้าเลย
เป็นพระนักเทศชื่อดังของนครศรีธรรมราชนะคุณผู้ชมพี่น้ำแข็ง
นี่คือประหลัดสมเกียรติหรือว่าเขารู้จักกันว่าชื่อท่านโต้ง ท่านโต้งเนี่ย ค่ะ
โดนผู้ต้องหาคดียาเสพติดซัดทอดมาอีกทีหนึ่ง
คือพอตำรวจไปสอบประคำผู้ต้องหาคนนั้น
ซัดทอดมาว่าก็ซื้อยามาจากท่านโต้งนี่แหละ
เอาคลิปเสียงนี้ไปสู้สั้นเหมือนกันแต่เดี๋ยว
ไหม เช็คเหรอ เรียกอะไร ระวังนะ สิบ สิบแล้วบ้าง

Salah ini.

ส่วนผู้ชายเมื่อสักครู่เป็นผู้ชายอีกคนนึงที่อยู่กับท่านโต้งในกุฏิครับ
ชื่อว่าเจมส์ เรื่องนี้คือจังหวะที่ตำรวจชุดปปส.
จังหวัดนครศรีธรรมราชบุกเข้าไปที่กุฏิของพระประหลัดสมเกียจ
หรือว่านายสมเกียจคุ้มวงอายุสี่สิบเอ็ดปี

เป็นพระนักเทศชื่อดังของนครศรีธรรมราช
เพราะว่ามีสองผัวเมียนักค้ายาเนี่ย
ให้การกับตำรวจซัดทอดมาว่าซื้อยาเสพติด

ภาพที่เห็นอยู่นี้คือสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชม
โดยขณะที่ตอนจับกลุ่มพระประหลัดสมเกียรติ
ก็ไม่ได้นุ่งห่มจีวรพระครับใส่ชุดนอนแบบนี้

นอนอยู่บนเตียงและในกุฏิก็มีเจมส์ด้วย
เจมส์คือนายเกียรติศักดิ์จันเพชรอยู่ในกุฏิ
ยอมรับกับตำรวจว่าอ๋อผมเพิ่งเสพยามาเลยครับ
เจมส์ก็โดนจับกลุ่มไปพร้อมพระประหลัดสมเกียจหรือว่าท่านโต้งนี่แหละ
หลังจากพระประหลัดสมเกียจรับปาก
ว่าจะขยายผลเครือข่ายยาเสพติดให้
ก็เลยโทรเรียกให้เจมมาหาที่กุฏิ
แต่พอถูกจับกลุ่มในเจมส์เนี่ยปฏิเสธนะ
ว่ามาทวงหนี้พระไม่ได้มาค้ายา

แถมผลตรวจปัสสาวะก็ม่วงทั้งคู่ด้วยคุณผู้ชม
ค้นกุฏิหน่อยเจออะไรเจอไอซ์หนักสิบกรัมครับ
มียาบ้าหนึ่งเม็ดอุปกรณ์การเสพชุดหนึ่ง
ฮะ มีอวัยวะเพศหญิงเทียมด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห แต่พระรูปนี้ให้การปฏิเสธครับ
อ้างว่าอ๋อเป็นของวัยรุ่นที่มาหาที่กุฏิและลืมทิ้งไว้
วัยรุ่นมาที่กุฏิแล้วมาลืม อวัยวะเพศหญิงเทียมไว้เนี่ยนะเหรอ
พกมาทำไมจากนั้นครับก็คุมตัวพระประหลัดสมเกียจ

แต่เจ้าอาวาสบอกว่าคงไม่ต้องศึกเพราะว่าไม่ได้ห่มจีวร

และด้วยพฤติกรรมก็ถือว่าขาดจากความเป็นพระแล้วล่ะ นักข่าวรายงานด้วยว่าคุณผู้ชมฮะหลังทราบข่าวเนี่ยชาวบ้านก็พากันสาปแช่งท่านโต้งเลย
นักข่าวรายงานด้วยว่าคุณผู้ชมนะ